รู้มาว่าพี่ปานชอบทานอะไรแบบแซ่บ

แต่วันนี้ที่จะพามาร้านนี้เขาโดดเด่นเรื่องลาบเป็ด

และที่สำคัญยอดขายของร้านนี้เขาขายได้วันละ

แน่นอนว่าต่อเดือนตกเดือนละหลักแสนนะคะ

และที่นี่ก็คือร้านลาบเป็ดยะโส
ตั้งอยู่ใต้ทางด่วนบริเวณถนนพระรามหกแยกจรัสเมือง
หน้าตาเนี่ยอาจจะดูเป็นร้านลาบธรรมดาธรรมดา
แต่มีอาหารให้เลือกชิมหลากหลาย
โดยเฉพาะเมนูเป็ดที่ขึ้นชื่อ
อย่างลาบเป็ดทอดต้มเป็ดปากเป็ดทอด
ฝีมือของแม่นิ่มที่เป็นชาวยะโสแท้
เรียกว่าถูกใจคออาหารอีสานน่าดูเลยล่ะครับ
จนขายดิบขายดีไปคุยกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้านลาบเป็ดยะโสของเราขายอะไรเด็ดบ้างแม่?
เด็ดก็คือลาบเป็ดทอด ปากเป็ด อ่า ปากเป็ด
ไส้อ่อนทอดส้มตำก็เด็ดต้มเป็ดก็เด็ดต้ม
อร่อยทุกอย่างแม่เอาสูตรลาบเป็ดทอดมาจากไหน
ลูกน้องเขาไปได้สูตรมาจากที่ไหนไม่รู้
เขาก็เลยมาลองทำ ลูกค้าติดใจเลยค่ะ ลูกค้าติดใจเหรอ
แต่ว่าร้านเปิดตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอคะ เปิดกลางคืน

ทุกคนจะมาขายลาบเป็ดกันเยอะมากเลย

ในการทำลาบเป็ดทอดของที่นี่หน่อย

อย่างลาบเป็ดทอดกันแล้วล่ะครับ

กับมันเป็ดผสมกันอย่างละครึ่ง

ใส่กระเทียมตะไคร้ใบมะกรูด

ให้พอสุกเทน้ำและไขมันส่วนเกินออก
แล้วจึงนำมาทอดต่อได้เลยนั่นเองล่ะครับ
ก็คือทอดในนี้เลยเหรอแม่ จ้าทอด
ช่วย จ้ะ ก็คือคนไปก็ทอดไป

ถ้าเราคนแรงไม่ได้นะลูกเพราะว่า อ่า

แต่ถ้าไม่กรอบก็ลาบไม่ได้

นานเหมือนกันนะแม่เนอะ
ต้องบอกว่ากว่าจะมาเป็นลาบเป็ดทอดในแต่ละจาน

จ้ะเนี่ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่าทีนี้ก็มากรองเอาน้ำมันออกนะคะ

ว

เดี๋ยวเราจะตักใส่จานเสิร์ฟกัน

พร้อมเสิร์ฟค่ะสำหรับลาบเป็ดทอดจ้า

ยังมีอีกหนึ่งเมนูเป็ดขึ้นชื่อของที่นี่นั่นก็คือ

ซึ่งทีเด็ดของแม่นิ่มในการทำปากเป็ดทอดให้อร่อยติดใจลูกค้า
จะอยู่ที่น้ำหมักนั่นเองล่ะครับ
แบบนี้เห็นทีว่าจะต้องให้น้องใบตองสืบมาให้สักหน่อยแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ส่วนผสมก็คืออันนี้กระเทียม อันนี้ซอส อันนี้ซอสพริก อันนี้พริกไทย กระเทียม ซอสปรุงรส อันนี้ พริกไทย
อันนี้เกลือ เกลือผงปรุงรส
ผักชีรากผักชีแล้วก็

อย่างเข้ากันนะคะ จ้ะ โอเค เทลงไป เลยค่ะ แล้วก็เทลงไปใน ปาก เป็ดเลยนะ คะ แล้วเราต้องหมัก
ไว้นานแค่ไหนหมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะค่อย
ไปย่างค่ะย่างก่อน มัน เพราะว่าอะไรคะ
มันสดๆแล้วมันจะแตกน้ำมันกระเด็นนะ เมื่อ

นี่ราบผักชีค่ะ
แล้วก็เอาลงทอดโดยที่ต้องระวังไม่ให้ปากเป็ดไหม้เกินไปก็

รอบอร่อยถูกใจลูกค้าจนขายดีกันแล้วล่ะครับซึ่งนอกจากเมนูเป็ดเป็ด
ที่แม่นิ่มเผยสูตรลับกันไปแล้วก็ยังมีเมนูอื่นอื่น
แต่รสชาติจะอร่อยเด็ดขนาดไหนคงต้องให้น้องใบตองกับพี่ปาน
มาพิสูจน์กันหน่อยล่ะครับ
ลุยค่ะพี่ ปาน นี่ลาบเป็ดทอดมีหอมเจียว ลอง ชิมดูค่ะ
โอ้โหใส่มาแน่นแน่นจุกจุกจริงค่ะ
บางที่จะเป็นเปียกอันนี้เป็นลาบเป็ดทอดแบบแห้ง

พอเราคลุกเลย เลย มา
ส้มตำถ้าเผ็ดอร่อยจ้ะ ปลาร้า

ในขณะที่หนูชิมอันนั้นพี่จะชิมอันนี้ ได้

ก็เจอแบบมันเยอะเกิน

ทำไมถึงขายดีโดนใจลูกค้า
แต่ก่อนที่จะมาเป็นร้านลาบเป็ดยะโส
ที่ยอดขายหลักหมื่นแบบนี้
ก็เคยขายได้แค่หลักร้อยมาก่อน

ต้องให้แม่นิ่มเล่าให้ฟังหน่อยแล้วล่ะครับ
เรื่องราวชีวิตของแม่นิ่มก็แซ่บเหมือนกัน
เขาบอกว่าเปิดร้านมาเจ็ดวัน

ลงทุนไปประมาณสองหมื่นกว่า

หมดกระเป๋าแล้ว
ก็เลยมาทำกับพี่สาวต่อทีนี้
เพื่อไปเก็บเงินมาใหม่อีกก้อนหนึ่ง

กลับมาเปิดร้านอีกทีนี้เปิดตรงไหนรอบที่สองรอบ

ตอนที่เปิดใหม่ช่วงนั้นยังไม่เจริญ

ขายไปขายมาพอแม่ปิดร้านเสร็จปุ๊บ
รถเข็นคันใหญ่ก็จอดตรงนี้

แล้วทีนี้รถเข็นคันเล็กมันเข็นง่าย

ฝาหม้อเคียงไปหมดเลย

พากลับมาเปิดร้านช่วงบ่าย

พี่สาวช่วยเอามาจากร้านเขามัน
ขอให้ฉันขายดีขึ้นเลยได้ไหม

ร ตอนแรกอะ มีหลานอะ มาให้ต้มไข่ให้ เขาจะไปแก้บนพันฟองเขาไปประเทศนอกเขาไปทำงานที่นู่น
แล้วทีนี้เขาไปรวยมาแล้วพี่สาวก็ไปบนให้ลูกเขาบอกว่าไปบนได้จริงนะ
เขาได้จริงจริงแม่ก็เลยเอาตัดสินใจ ขอให้ได้ที่ทำมาหากินให้ได้ตึก
อะก็ได้ ผ่านมาจน ขายดิบขายดีเรื่อยๆขยับมาเรื่อยๆเห็นว่าขายดิบขายดีจนเซ้งร้านคาราโอเกะ จ้ะ จ้ะ
แม่ก็ทำร้านกับพ่อแหละมาด้วยกันพ่อก็เป็นคนไปดูร้านคาราโอเกะ
ทีนี้มันก็จะต้องมีเรื่องราวของความเจ้าชู้เจ้าชู้ของผู้ชายขึ้นมาบ้างแหละ
จับได้ก็คือแม่ดูเช็คโทรศัพท์เออมันสายเข้าสายเข้ามันไม่ใช่เบอร์ลูกค้านี่ประมาณเนี้ย
แม่โทรกลับแม่ก็ถามตรงเลยนะจะเอาไหมจะให้อะไรประมาณนี้
แล้วเขาบอกว่าเขาเอาไม่เอา เออมันมันจะไม่กล้า เขาไม่ตอบเขาไม่เอา
แล้วเราไปถามพ่อไหม ไม่มีอะไรถามอยู่เขาก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยน ไม่มีพิรุธเท่าไหร่
เราดุไหมเราดุไหม ไม่ค่อยดุจ้ะถ้าได้ด่าใครก็คือซวยทั้งปีอะ
อีกหนึ่งวิกฤตที่จะพูดถึงก็คือช่วงโควิดแม่ กระทบแน่ๆล่ะ
กระทบแบบรุนแรงเลยอะหนักมากสั่งปิดปุ๊บแม่ก็ลำบากเลยทีนี้
คือรายได้จากร้านหายไปแน่นอนอะ หายวึบเลย หายไปในกระพริบตา
ตอนโควิดลำบากสุดๆเลยค่ะเงินแทบจะไม่มีเลยอะ
กำไรได้น้อยมากวันแทบไม่พอจ่ายเด็ก
เด็กเขาก็บอกว่า ให้เท่าไหร่ก็ได้อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว
ก็ไปยืม ญาติ พี่น้องมา จ้ะ ยืม ก่อนพี่สาวเหมือนเดิมไหมคะ
ยืมพี่สาว พี่พี่น้องช่วยกันคือญาติพี่น้องจะไม่ทิ้งกันค่ะ พี่น่ารักเนาะ
ก็ยืมแบบเป็นหนี้ก็มีแบบว่าเขาให้เฉยให้ฟรีก็มียืมมาเยอะค่ะ
รักแฟน อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา
ทำมาค้าขึ้นก็คือเรื่องของการทำบุญกับพระในบ้านเนาะ
ใช่จ้ะพ่อกับแม่ใช่จ้ะเวลาโอนเงินให้พระในบ้าน

เอาเป็นว่าอยากจะให้แม่นิ่มฝากอะไรถึงคนที่ทำธุรกิจ
ขอให้ทุกคนที่เป็นแม่ค้าด้วยกันค่ะ
ฝากเงินให้พ่อให้แม่ใช้จะได้ขายดีนะคะ
อันนี้เป็นข้อคิด อันนี้ข้อหนึ่งข้อคิด แต่สำคัญก็คือฝีมือ
จ้ะ อะแม่นิ่มบอกพิกัดนิดนึงเนื่องจากตรงนี้เนี่ย
คนไม่เคยมานะหลงดิฉันหลงไปแล้ว
ตรงใต้ทางด่วนตรงป้ายรถเมย์สี่หกนะคะที่ร้านลาบเป็ดยะโส
ห้าโมงถึงตีสองค่ะ โอเควันนี้ขอบคุณแม่นิ่มมากมากเลยนะ